ท่านผู้ชมครับถ้ามีคำถามว่าณวันนี้เนี่ย
ผู้ที่จะลงสมัครสอสอยังย้ายพักกันทันไหม

เพราะถ้ายุบสภาต้องอยู่ในพักที่จะลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย

เราจะเลือกตั้งวันลงคะแนนอาทิตย์สิบสี่พฤษภาคม
เพราะฉะนั้น คำนวณตัวเลขอยู่ สิบสี่ เมษายนกลมๆเนี่ยต้องย้ายพรรคก่อน สิบสี่
ค่ะ ยังได้อยู่มีอีกหลายสัปดาห์เลยนะ Come back นี่เพิ่งมีนาอยู่เลย วันนี้คุณสุชาติตันเจริญ คือคุณสุชาติ
ตันเจริญเนี่ยนี่เป็นนักการเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าคนหนึ่ง

อดีตสสหลายสมัยที่ฉะเชิงเซาอดีตรัฐมนตรีล่าสุด

กลับมาอยู่กับพักเพื่อไทยอีกครั้ง

ตอนเดินเข้าพักที่ทำการพักเพื่อไทย

เป็นคนพาคุณพ่อมา คุณสุชาติบอกนี่คือลูกบัง
เกิดเกล้า พี่มดเคยพูดตลอดไงว่าจะเป็นคนจับมือพาพ่อกลับมาส่งเอง คุณสุชาติเนี่ย
เคยร่วมงานกับบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยอ่า

ไทยรักไทยตอนปีนู่นนะฮะสองห้าสี่ห้าถึงสองห้า
จากนั้นก็มีการปฏิวัติรัฐประหารคุณสุชาติก็ไปอยู่ เพื่อแผ่นดิน
ไปอยู่ภูมิใจไทยล่าสุดอยู่พลังประชารัฐ
และวันนี้กลับมาอยู่กับพักเพื่อไทยอีกครั้ง
คุณสุชาติตัน เจริญ ใน วัย หกสิ บ ห้า ปีในวันนี้นะครับ Ông quê ông cô dơ tao mới vô.
บอกว่าเหตุผลสามข้อเลยครับตัดสินใจมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ก็คือลูกบังเกิดกล้าวบังคับมา
อันนี้คือเหตุผลหนึ่ง อันนี้ข้อแรกเลย สำคัญมากด้วย สำคัญ
เหตุผลข้อที่สอง คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
อยากให้กลับมา นี่ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยไทยรักไทย สองคนแล้วนะที่อยากให้กลับ
เหตุผลข้อที่สามประชาชนภาคตะวันออกเรียกร้องไม่ให้อยู่พักเดิม
เพราะอะไรเพราะนโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้พักเดิมไม่ทำสักข้อ
ถ้าให้ดีคืออยากให้อยู่เพื่อไทย
ส่วนคำถามคือจะจะย้ายอีกไหมเนี่ย
คุณสุชาติบอกว่าถ้าไม่ปฏิวัติก็คงไม่ย้ายพักอีก
โอ้

เพราะเอิญได้ลูกบังเกิดเก้ามันบังคับมาด้วย
สาเหตุที่บอกอย่าอยู่พรรคเดิมนะเพราะว่า
นโยบายที่ ไปปราศัยหาเสียงไว้นั่นนะแปดเก้าข้อก็บอกไม่ได้ทำสักข้อเลย

ประชาชนคงจะเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าฟังเพลงอีกไม่นานเนี่ยมันนานมาเกินแล้วครับ

มีเหตุผลของคุณสุชาตินะ ใช่ค่ะนี่ มอบดอกไม้ให้คุณพ่อ

คือพี่มดเองเนี่ยวันนี้มาจัดรายการข่าวใส่ไข่ใช่ไหมคะ

เพราะถือว่าได้ทำภารกิจส่งพ่อกลับเข้าพักเพื่อไทย
ตามที่เคยประกาศเอาไว้ลุล่วงแล้วภารกิจสำเร็จแล้ว
คือส่วนตัวพี่มดเองเนี่ยบอกว่าอยากให้คุณพ่อกลับมาเพื่อไทยตั้งนานแล้ว
เพราะที่นี่มีแต่คนที่คุณพ่อคุ้นเคยแล้วก็สนิทกันมาตั้งแต่คุณมดดำยังเล็ก
ไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์แล้วก็สมาชิกคนอื่น
ส่วนหลังจากนี้จะได้เห็นคุณมดดำไปช่วยคุณพ่อและน้องชาย
ซึ่งก็คือคุณโมเล็กหาเสียงหรือเปล่า พี่มดดำบอกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อน ใช่ครับ
ต้องดูคำตอบจากกรกตก่อนว่าสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งถ้าถามใจพี่มดดำบอกว่าก็ไม่อยากให้พ่อย้ายไปไหนแล้วล่ะ

อย่างแรกมดดำยังเป็นดาราอยู่ทุกอย่างแล้ววันนี้รู้สึกว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วล่ะ
สรุปแล้วก็คือเนี่ยที่คุณพ่อมานี่ยังไงก็คือมดดำเป็นคน โอ้โหมันนำ
ไม่ได้มีมันไม่ได้อิทธิพลจริงๆแล้วกับลุงสมพงษ์อมรวิวัฒน์ กับพ่อก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
ที่ได้กลับไปอยู่กับบรรดาพี่น้องเขาตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยกลุ่มสิบหกมดดำยังเด็กๆ
อยู่เลยอะไรเงี้ยเราดูว่าเออเขาก็ดูมีความสุขเขาได้กลับไปอยู่กับลุงสมพงศ์
หลายท่านป้าแจ๋นอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ เรียกได้ว่าเขาเป็นน่าจะได้ถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปเพื่อไทยแล้วล่ะฮะ
แล้วคิดว่าคงจะไม่มีไปไหนอีกหรือว่าตอบ
ก็ไม่ต้องให้ไปไหนแล้วนะฮะก็คืออยู่ที่เพื่อไทยเนี่ยแหละฮะ
เวลาเท่านั้นจะให้คำตอบนะฮะ ค่ะ
คุณสุชาติบอกความจริงก็อยากให้คุณมดดำเนี่ยเขาลงสมัครผู้แทน
เขามีบริษัทเขาก็โอเคของเขาอยู่
พี่มดบอกไม่เอาอะเป็นพิธีกรรายการอย่างนี้ดีแล้ว

ทุกผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวอีกพักหนึ่งนะครับ
วันนี้ คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล
วันนี้ก็ไปที่เวทีปราศัย
นี่แต่ไปแอบส่องอยู่นะแอบส่องผ่านป้ายไวนิลด้านหลังเวที
ค่ะโอ้นี่ส่องกันอย่างนี้เลยเหรอ?
ระหว่างรอขึ้นเวที แต่นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ

ดูก่อนว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างด้านหน้า เวทีนี่นะ ค่ะ อืม

ไปดูประชาธิปัตย์กันหน่อยดีไหมคะ ครับ
ไฮไลท์ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ

นี่ นี่ เห็นไหม ไหนไหนอ๋อ อ๋อ

คุณอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก

ทำไมคุณอภิษฎมาปรากฏตัวที่นี่
ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตบางกอกน้อยบางพลัด
คือคุณอภิษฎเนี่ยไม่ได้ลงสมัครสอสอนะคะ
คุณอภิษฎบอกไม่ขอลงสมัครสอสอครั้งนี้

เพราะถ้าเอามีดมากรีดเลือดของผมออกมาเนี่ย

สีฟ้าค่ะสีฟ้าสีประจำพักนะคะ
ก็อยากจะให้เชื่อมั่นในพักประชาธิปัตย์
เขาบอกเสียงกรี๊ดนี่ลั่นเลยทีเดียว

อภิษฎบอกว่าอาจจะไปร่วมให้กำลังใจผู้สมัครสอสอเขตหรือเปล่า

ก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำนะครับ
เพราะว่าเวลาใครคิดจะมาชวนผมเนี่ย
ไปถามปรึกษาว่าจะมาหาผมยังไงดี
ว่าไงรู้ไหมครับ บอกอย่าไปเสียเวลาเลย ไอ้ม้ากรีดเลือดออกมาก็เป็นสีฟ้า จุดยืนชัดเจน
สามเมษาคือวันสมัครสอสอเขตนะฮะ

คือคุณอภิษฎเนี่ยเคยให้เหตุผลบอกว่าที่ไม่ลงสมัครสอสอในครั้งนี้เนี่ย
แต่จะช่วยหาเสียงช่วยงานพักเต็มที่นะ
แต่ไม่ขอลงสอสอเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดการสับสนของบรรดาผู้สมัครของพรรค
หรือว่า ประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ว่าจุดยืน
เพราะคุณอภิษฎเขาก็บอกว่าเขาก็มีจุดยืนของเขา

ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ลักษณะวิสิทธิ์
หรือว่าแก่นำพักประชาธิบัติเขาก็มีจุดยืนนโยบายอีกของเขา
เพราะฉะนั้นขอช่วยในลักษณะของการมาช่วยหาเสียงดีกว่า
คือเอาเป็นว่ายังไงใจก็คือประชาธิปัตย์นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวก็จะช่วยเหลือเต็มที่ในฐานะในสถานะที่ทำได้ อืม
ไปดูคุณอนุทินกันหน่อยดีกว่าค่ะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้นำพักปราศัยที่หอประชุมโรงเรียนฤทธิยวัน นาลัยนะคะ

ใช่แล้วตอนนี้เขาเป็นว่าที่ผู้สมัครแล้วนะคะในเขตสายไหม
เขาบอกว่ามีการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างแน่นหนาเลย

เพราะมีรายงานมาว่าคุณชูวิทย์จะมา

เขาก็เลยรักษาความปลอดภัยกันแน่นเลย

บอกกังวลหรือเปล่าถ้าคุณชูวิทย์จะมาจริง
เขาบอกไม่กังวลนะมาก็มาไม่กลัว
และถ้าจะมารวมมาพูดถึงเรื่องคะแนนนิยม

เพราะว่า มีคนได้ประโยชน์ เนี่ย เป็นการดิส เครดิตทางการเมือง จะเป็นเรื่องของ ไฟฟ้าแล้วเป็นไฟฟ้า
คือเอาจริงพักเนี่ยมีแต่คะแนนนิยมขึ้น
มั่นใจเลย ว่าตอกเสาเข็มกรุงเทพรวมถึงเขตสายไหมได้ แน่นอน วิถีชีวิต ของ ประชาชนคนไทย คน พี่น้อง ภูมิใจไทย ชื่อมันก็บอกแล้วภูมิใจ ขอเป็นภูมิใจ
ภูมิใจไทยก็จะต้องทุ่มเททุกอย่างให้กับพี่น้องชาวกทมมลภาวะจะต้องหมดไป ภูมิใจไทย ชื่อมันก็บอกแล้ว ภูมิใจ ขอเป็น ภูมิใจอุ๊ย ตั้งความหวังเลยนะมลภาวะจะต้องหมดไปเนี่ยอืม
ไปดูคุณอุ้งอิงนะคะแพทองทันชินวัฒ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยวันนี้นำพักจัดปราศัยใหญ่
ข้างห้างสรรพสินค้าโลตัสรังสิตปฐุมธานี
ดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องชาวปฐุมธานี

ขออีกครั้งได้ไหมเจ็ดเขตขอแลนด์สไลด์ทำงานให้ประชาชน
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันสมัครรับเลือกตั้งสสเขตเนี่ย สามถึงเจ็ด เมษายน
เราก็พยายามบอก ไทม์ไลน์กัน ตลอดนะ ท่านจะ ได้ติดตามสถานการณ์การเมืองกัน สนับสนุน โดยนายก ใช่ ค่ะ
เมษายนเนี่ยนี่คือวันส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์
และแต่ละพักสามารถแนบรายชื่อแคนดิเดตนายกไปได้ด้วย

คืออย่างก้าวไกลเนี่ยวันนี้ผมได้คุยกับคุณพิธา
คุณพิทาบอกในส่วนก้าวไกลในจุดยืนของเขาคือนายกควรจะเป็นสส
แต่ตอนนี้มีสองพักการเมืองที่แน่ว่า
แคนดิเดตนายกของเขาจะไม่ลงสมัครสอสอปาร์ตี้ลิสต์ ค่ะ
ปกติอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นคันดิเดตนายกด้วย
ที่ไม่ลงสอสอปาร์ตี้ลิสต์เลยคือเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ อืม
มันมีเหตุผลยังไงทำไมถึงไม่ลงสอสอทำไมถึงเป็นแคนดิเดตนายกอย่างเดียว
ซึ่งกฎหมายก็ไม่ได้ว่านะฮะ ไม่ได้ มันมันมีสิทธิ์ทำได้แบบ
ผิดนะฮะวันนี้มีคนไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งตอนนี้เป็นคันดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
และไม่ลงสอสอปาร์ตี้ลิสต์ คำถามตรงนี้เนี่ย อืม
ตู่ชี้แจงว่ายังไง ลองฟังนะฮะ ค่ะ
เอออย่างเหตุผลส่วนตัวของผม
แต่ทุกอย่างเขามีชี้แจงไม่ใช่เหรอจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้

ไม่ใช่ว่าผมใช้อำนาจอย่างเดียวมาคิดอยู่มาสี่
และผมสามารถประคับประคองพรรคร่วมทั้งหมดทำงานได้ในทุกกระทรวง
นะสามสิบกว่าคนเนี่ยสามสิบหกคนเนี่ย แล้วผมใช้อำนาจตรงไหนบังคับเขาตรงไหน
ผมรู้กาลและเวลากาลเทศะในการทำงานของผม บทบาทและหน้าที่
นะครับ ประโยคแรกชัดเจนเลยอ๋อเหตุผลส่วนตัว

คุณเศรษฐาทวีสินนะครับนี่เป็นหนึ่งในผู้ที่
จะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย

คุณเศรษฐาทวีสินตอนนี้เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
วันนี้คุณเศรษฐาชี้แจงทางทวิตเตอร์ส่วนตัว
นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีทวิตคุณเศรษฐาเนี่ยเอามาดูหน่อยนะครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยชี้แจงบอกว่าหากผมถูกเสนอชื่อ
เป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
ผ่านขั้นตอนการสัญหาจากกรรมการบริหารพัก
ก็แสดงว่าผมยึดโยงกับประชาชน
ผมไม่ได้ลอยมาจากไหนนะฮะ
และทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูลที่กำหนดขึ้น

เรื่องสถานะของผมกับการตัดสินใจไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์
จึงขอใช้พื้นที่นี้ในการสร้างความเข้าใจ
จุดยืนของผมคือผมตั้งใจที่จะเข้าไปทำหน้าที่บริหาร
โดยนำนโยบายที่ได้หาเสียงร่วมกับการออกกฎหมาย
เพื่อจะนำตรงนี้ไปบริหาร
อันนี้ก็เลยเป็นจุดยืนของทางคุณเศรษฐาเขานะครับ

ว่ายังไง แล้วก็โค้ดมาจากในเฟซบุ๊กอีกทีนึงนี่แหละค่ะ อ่า
พรรคภูมิใจไทยนะครับคุณสุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคบอกว่าตอนนี้
ทั้งผู้สมัครระบบเขตและบัญชีรายชื่อรอเคาะครั้งสุดท้ายไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคม
หัวหน้าพักคุณอนุทินชาญวีรกูลนอกจากเป็นคันดิเดตนายกแล้ว
จะอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งแล้วมีรายงานว่าดูนี่ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทย

คุณชะลัดรัชกิจประการนี่ก็เป็น ผู้ที่เป็นน่าจะเป็นลูกชายของของแกนนำพรรค

คุณชนธิดาอัศวะเหมน้องเพลง
และเป็นแฟนของลูกชายของคุณอนุทิน
ใช่ มีรายงานว่าคุณอนุทินบอกว่าอ๋อก็นี่คือลูกสาวของเขาด้วยเหมือนกัน
แล้วขึ้นมาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ห้า ซึ่งคาดว่าน่าจะได้แน่ๆหรือเปล่าอืม
ก็ถ้าลำดับต้นๆแล้วถ้าภูมิใจไทยเองเท่าที่เขามีการประเมินกันไว้เนี่ย มีสิทธิ์แน่นอน